ท่านผู้ชมครับมีเจ้าของร้าน รับติดตั้งกล้องวงจรปิดร้านหนึ่งที่ชนบุรี
ร้านอยู่ริมถนนเมื่อวันเขาดาวน์ปีใหม่เนี่ย
แกก็กวาดถนนหน้าร้านอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่ามีเพื่อนมาลงมาเลี้ยงฉลองด้วย
มอเตอร์ไซคันหนึ่งผ่านไปนะฮะ นี่แล้วเขาเบรกหน่อยหนึ่งเห็นไหม ค่ะ อืม
แล้วก็ขี่ผ่านไปก็นั่นคือช่วงคืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมต่อเนื่องหนึ่งมกราคมนะฮะ
ตีหนึ่งครึ่งแล้วนะครับเนี่ยฮะภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านที่เขามาดูย้อนหลังนะ
เพราะเขางงว่าเอ๊ะเขาไปทำอะไรยังไงเนื่องจากวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
สพเมืองชนบุรีเนี่ยมาแจ้งกับเจ้าของร้านที่กวาดถนนอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ย
ชื่อนายนพฤษรัตนาพรวัยสามสิบสี่ปีบอกว่ากรุณามารับทราบข้อกล่าวหาด้วยนะครับ
เพราะว่ามีคนเนี่ยเอาใบรับรองแพทย์มายื่นฟ้องนะฮะ ฐานทำให้เขาเนี่ยบาดเจ็บนะ
เนื่องจากคนขี่จักรยานยนต์คนนี้บอกว่า

ผงอะมันปลิวไปเข้าตา

เขาก็ไปหาหมอมามีใบรับรองแพทย์

ส่วนจะสามารถดำเนินคดีได้ไม่ได้

นะฮะ เราไม่ได้ไปทำอะไรเขาเลย
ไม่มีผู้หรือว่ามีฝุ่นควันอะไรไปเข้าตานะ
แล้วเขาก็เลยตรงจุดที่เราอยู่ไปแล้วเขาก็ไปขยี้ตา
เสร็จสักพัก ประมาณตีหนึ่ง ตีหนึ่งเนี่ยแล้วเลิกอะไรกันหมดแล้วเขาก็มาคนเดียว
ผมก็ไม่อยู่เหลือแฟนผมคนเดียวกำลังเก็บของ
เขาก็มาถามบ้านข้างว่าใครเป็นคนไอ้ไอ้โปรยกากเพชรอะไรเนี่ยอ่าแล้วก็เรา
บ้านข้างเขาเลยชี้มาที่ทางนี้ทางนี้
เนี่ยใบรับรองแพทย์คือเหมือนเขาต้องการมาเรียกเรียกร้องทุกข์อะไรเนี่ย
ซึ่งซึ่งคุณไม่ถามก่อนเหรอว่าผมไปทำผิดตรงไหน
ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวคุณนพฤษเองหรือว่าเป็นคนที่เป็นเพื่อนที่อยู่ในร้านอะไร

เป็นว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาโดน
ตำรวจเนี่ยบอกว่ามีคนแจ้งความคุณ

เราก็เลยลองไปถามทนายรณรงค์แก้วเพชรนะฮะ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมว่า

กฎหมายที่จะเอาผิดกรณีการกวาดขยะแล้วก็มีฝุ่นไปเข้าตาเนี่ยนะครับ
เพียงแต่ว่าไอ้กรณีของคนขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ไม่ใส่หมวกกันน็อกตามพรบจราจรทางบกมาตราหนึ่งสองสองปรับห้าร้อยบาท

ทำไมฝุ่นเข้าตาถึงไม่สามารถแจ้งความร้องทุกข่าโทษได้
ก็เพราะว่ามันไม่มีกฎหมายเอาผิดเรื่องนี้ไว้
ถ้าเขาทิ้งขยะในที่สาธารณะในถนนเนี่ยมีกฎหมายเอาผิด
แต่ถ้าเขาแค่กวาดขยะเนี่ยไม่มีกฎหมายเอาผิด
ฝุ่นเข้าตามีใบรับรองแพทย์
ก็ต้องมาตรวจสอบกันดูว่าที่ฝุ่นเข้าตาเนี่ย

ในการขับขี่รถจักรยานยนต์ อัน นี้เป็นเป็นมุมที่จากทางเจ้าของร้านที่เขาถูกตำรวจ เรียกไปนะแต่ในมุมของคนที่แจ้งความเราอาจจะต้องรอฟังด้วยว่าเขามีเหตุผลแบบไหนอะไรยังไงเขาอาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งก็ได้อันนี้ต้องรอฟังเขา นั่นน่ะสิ เรียก